ส่วนเรื่องของคดีกลุ่มธุรกิจทุนจีนสีเทา
วันนี้ทางพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผบตรค่ะมีการแถลงข่าว
ผลการดำเนินคดีกับกลุ่มในทุนจีนสีเทา
หลังจากที่ในตู้ห่าวออกมามอบตัวนะคะ
นี่เป็นภาพตอนที่ตำรวจชุดเฉพาะกิจปราบรามทุนจีนสีเทากว่า ห้าสิบ นาย
ไปตรวจค้นบ้านพักนายชัยนัทกรชายานันต์
อายุ สี่สิบ ปีหรือว่านายตู้ห่าวค่ะ

หลังจากสารอาญากรุงเทพใต้อนุมัติหมายจับ

โดยการตกลงกันตั้งแต่สองคนขึ้นไป
เพื่อกระทำความผิดเกี่ยวกับยาเสพติด

ในครอบครองเพื่อจำหน่ายบ้านหรูเลยค่ะ
เป็นบ้านพักสองจุดที่เขาไปเนี่ยนะคะอยู่ที่ตลิ่งชัน

แต่ว่าตอนที่ไปตรวจก็ไม่เจอในตู้ห่าวในบ้านพักนะ

ตำแหน่งผู้กำกับกองการต่างประเทศ

ก็บอกว่านายตู้เห่าไม่ได้อยู่ที่นี่

โดยพยายามติดต่อกับนายตู้ห่าวซึ่งพักอยู่ที่อื่น

แล้วก็มีการนัดหมายนำตัวในตู้ห่าว
เข้ามอบตัวกับตำรวจในวันนี้ค่ะ

ก็ไม่เจอสิ่งผิดกฎหมายนะคะ

หลังจากนั้นตอนบ่ายคุณผู้ชมคะในตู้ห่าว
ก็มาพร้อมกับทนายความมามอบตัวกับพนักงานสอบสวน
ชุดคลี่คลายคดีในทุนจีนสีเทา
สโมสรตำรวจถนนวิภาวดีค่ะ
ปฏิเสธว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับยาเสพติด
แต่การที่ตำรวจมีหลักฐานในการออกหมายจับนั้น
จะให้ทนายความเป็นคนชี้แจง
รวมถึงการประกันตัวก็จะให้ทนายความเป็นผู้ดำเนินการด้วยค่ะ
โทษครับโทษครับ เกี่ยวข้องกับยาเสพติดจริงไหมฮะพูดตู้ห่าว เกี่ยวข้องกับยาเสพติด ไม่จริงนะ
แล้วไม่จริงแล้วทำไมตำรวจออกหมายจับล่ะฮะ
สงสัยไหมทำไมตำรวจออกหมายจับได้ สงสัยไหม คุยกับทนาย คุยกับทนายใช่ไหมฮะ พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผบ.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

ได้ตรวจสอบทั้งเงินสดรถหรูเครื่องประดับกว่า หนึ่งพัน ล้านบาทค่ะแล้วก็บอกว่าเตรียมไล่ยึดทรัพย์ของกลุ่มทุนจีนสีเทาที่เหลือแล้วก็จะไล่ดำเนินคดีกับเจ้าหน้าที่รัฐที่เกี่ยวข้องด้วย นี่นะคะเป็นปฏิบัติการปิดล้อมตรวจค้นห้าครั้ง เจ็ดสิบห้าจุดยี่สิบ จังหวัด ระหว่างที่ รองผบตรมี
จากนั้นตอนประมาณบ่ายสามโมงสี่สิบสองนาที
ตำรวจคุมตัวนายตู้ห่าวขึ้นรถควบคุมผู้ต้องหา
ไปสอบปากคำเพิ่มเติมที่สนยานวา
ก็มีทนายความตามไปด้วยนะคะ
นักข่าวเนี่ยคือระหว่างระหว่างที่มีการเคลื่อนย้ายเนี่ย

มีข้อมูลว่ารู้จักกับผู้หญิงที่ชื่อพัชรินใช่หรือเปล่า
เนี่ยค่ะแต่ตรงนี้ไม่ได้คำตอบนะคะ
แต่เมื่อถามว่าจริงหรือไม่ที่ถูกกล่าวหาว่าทำธุรกิจสีเทา
ก็ได้คำตอบมาสั้นว่าไม่จริง
แล้วนี่ค่ะก็ขึ้นรถถูกนำตัวไป